ที่จังหวัดปราจีนบุรีนะคะมีกลุ่มวัยรุ่นเขาเล่นสงกรานกันเมื่อวานนี้เขามีจุดจุดหนึ่งทางการปิดถนนให้เล่นเลยนะ
แต่พอช่วงค่ำแล้วเจ้าหน้าที่ที่เขาควบคุมพื้นที่บริเวณนั้นเขาบอกว่ามันดึกเกินไปแล้วที่จะเล่นสงกรานต์เดี๋ยวเกิดเหตุอาชญากรรมขึ้นเนี่ยนะคะเขาก็เลยบอกว่ากลับบ้านกันได้ละพอได้ละการเล่นสงกรานต์วันนี้วัยรุ่นไม่พอใจ

ใช่ค่ะวัยรุ่นไม่พอใจนะคะไปก่อเหตุวุ่นวายภายในโรงพยาบาลพอกู้ภัยพยายามเข้าไประงับเหตุก็ใช้ขวดเบียร์ทุบหัวกู้ภัยได้รับบาดเจ็บอีกนะคะ
ตอนนี้ตำรวจควบคุมตัวได้บางส่วนแล้วคือวัยรุ่นที่ก่อเหตุเขามีกันหลายคนนะแต่ควบคุมตัวได้แล้วสามคนหนึ่งในสามคนพบสารเสพติดด้วยนะคะ
เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นสามทุ่มเมื่อคืนที่ผ่านมาที่เทศบาลตำบลกบินอำเภอกบินบุรีปราจีนบุรีค่ะ
จุดนี้เจ้าหน้าที่เปิดให้เป็นสถานที่เล่นน้ำสงกรานนะคะบรรยากาศเนี่ยก็มีวัยรุ่นเอารถยนต์เป็นลักษณะรถโหลดเนี่ยแต่งเตี้ย
แล้วก็มีเครื่องเสียงเยอะเนี่ยนะเขาเอามาเปิดเพลงเต้นกันอย่างสนุกสนานเลยตลอดเส้นถนนเลย
มีการดื่มสุรากันด้วยจุดนี้ หลังจากนั้นตำรวจเห็นว่าดึกละมืดละสามทุ่มละสมควรแก่เวลา
ตำรวจก็เลยแจ้งให้กลุ่มวัยรุ่นเลิกเล่นละเลิกเล่นน้ำและปิดเครื่องเสียง
ช่วงนั้นมีวัยรุ่นบางกลุ่มไม่พอใจนะคะเร่งเครื่องรถยนต์ใส่ตำรวจโดยเฉพาะรถกระบะ
และรถกระบะมีวัยรุ่นคนอื่นที่เป็นเพื่อนกันยืนอยู่หลังรถกระบะด้วย
พอเร่งเครื่องแรงเนี่ยทำให้คนที่ยืนอยู่บนรถกระบะตกลงมาจากรถได้รับบาดเจ็บไปสี่คน
แม่เจ้าหน้าที่ก็ใจดีนะคะเอาตกไม่เป็นไรเราพาไปส่งโรงพยาบาล
แต่พอไปถึงโรงพยาบาลมีกลุ่มวัยรุ่นที่ไม่ได้รับบาดเจ็บเป็นเพื่อนของผู้บาดเจ็บเนี่ย
ไม่พอใจตามมาที่โรงพยาบาลมาที่ห้องฉุกเฉินส่งเสียงเอะอะโวยวายในโรงพยาบาลเลยนะคะ
เจ้าหน้าที่โรงพยาบาลขอร้องให้ลงไปรออยู่ด้านล่างกลุ่มวัยรุ่นไม่พอใจหนักไปอีกค่ะ
ไม่ยอมลงด้วยและเรียกพักพวกมาเพิ่มอีกประมาณยี่สิบคน
เต็มโรงพยาบาลไปหมดเสียงเอะอะโวยวายเหตุการณ์เริ่มบานปลายนะคะ
เจ้าหน้าที่ของโรงพยาบาลเลยโทรศัพท์แจ้งตำรวจให้เข้ามาระงับเหตุ
ระหว่างที่รอตำรวจอยู่กู้ภัยก็นำตัวผู้บาดเจ็บ
คือเขาปฏิบัติงานตามปกติอะค่ะเอาตัวผู้บาดเจ็บจากเหตุการณ์ที่เกี่ยวข้องกับสงครานเนี่ย
มาที่โรงพยาบาลในขณะนั้นวัยรุ่นที่อยู่ในโรงพยาบาลกลับเห็นว่ากู้ภัยจะเข้ามาหาเรื่องตัวเอง
ก็เลยใช้ขวดเบียร์ตีศีรษะเจ้าหน้าที่กู้ภัยได้รับบาดเจ็บไปหนึ่งราย
มันเริ่มบานปลายมากขึ้นสิคะทีนี้เพราะว่ามีผู้ที่ได้รับบาดเจ็บแล้ว
กู้ภัยเรียกเพื่อนมาบ้างค่ะเรียกเพื่อนมาปิดล้อมวัยรุ่นภายในโรงพยาบาล
มีการเผชิญหน้ากันระหว่างกลุ่มวัยรุ่นกับกลุ่มกู้ภัย
กลุ่มวัยรุ่นเนี่ยท้าทายยั่วยุบอกฝั่งกู้ภัยบอกพวกเรามีปืน
จากนั้นกลุ่มกู้ภัยไม่กลัวเพราะตัวเองมีเยอะเหมือนกัน
รุมประชาธรรมกลุ่มวัยรุ่นค่ะเกิดเหตุวุ่นวายกันอย่างมากเลยนะคะ
ในโรงพยาบาลในเมื่อคืนที่ผ่านมาตำรวจกลุ่มแรกที่มาเนี่ยมาน้อยไปหน่อย
เลยขอกำลังเสริมนะคะ หลังจากนั้นค่ะตำรวจที่เข้ามามากันหลายนายนะคะ
ควบคุมสถานการณ์ไว้ได้จับกลุ่มวัยรุ่นได้สามคน
แต่จริงมีมากกว่านั้นนะคะแต่ว่าทุกคนเนี่ยหลังจากเห็นตำรวจก็พยายามวิ่งหนีกันไป
สรุปแล้วได้สามคนค่ะพันธุ์ตำรวจเอกวัญชัยพิทักษ์ตันสกุลผู้กำกับการ
สพกบินบุรีบอกว่าเบื้องต้นควบคุมตัววัยรุ่นได้สามคน
เอาตัวไปสอบปากคำไปขยายผลแล้วนะส่วนงานวันไหลวันสุดท้าย
ก็คือวันนี้เนี่ยนะคะอาจจะขอความร่วมมือจากทางเทศบาลค่ะ
มาตรการป้องกันเพราะเกรงว่าจะเกิดความวุ่นวายขึ้นอีก
ส่วนกลุ่มวัยรุ่นที่ได้ตัวมาสามคนเนี่ยหนึ่งในสามพอตรวจปัสสาวะออกมาแล้ว
พบสารเสพติดนะคะส่วนอีกสองคนหลังสอบสวนพูดคุยกันไปพูดคุยกันมา
ไม่พบว่ามีส่วนเกี่ยวข้องปล่อยตัวไปแล้ว
แต่หัวโจกหนึ่งคนที่ตำรวจต้องการตัวอยู่ตอนนี้ชื่อว่า
เพื่อนเพื่อนระบุว่าเขาชื่อว่าในเบิ้มนะคะตำรวจจะติดตามตัว
มาสอบสวนดำเนินคดีต่อไปนะคะฝากถึงงานสงกรานพื้นที่อื่น
ที่กำลังจะมีวันไหลด้วยนะไปเล่นให้สนุกไปเล่นให้สนุกเท่านั้นนะ
และน้ำเมานี่แหละจะบอกให้อย่าดื่ม
ใช้คำว่าอย่าดื่มดีกว่าเพราะว่ามันจะนำมาซึ่งเหตุการณ์แบบนี้นะคะ